ถ้านึกถึงภาพลักษณ์ของตำรวจ

หรือมากในอันดับต้น

ไม่พ้นหรอกครับที่จะอยู่ในระดับต้น
ต้น แต่ว่า

กำลังจะต้องลุ้นกันว่า

ผู้บัญชาการตำรวจตมคนใหม่

ที่เกิดขึ้นในหน่วยงานแห่งนี้
จะทำสำเร็จไหม
เมื่อเช้านี้เห็นหัวข่าวนี้ครับ
บิ๊กโจ๊กสางขยะใต้พรม

ตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ว่า จากนี้ไปทุกสนามบิน ทุกด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศ
ต้องโปร่งใส ปราศจากการเรียกรับผลประโยชน์
เหตุผลที่ประกอบเรื่องนี้ก็มีคำอธิบายว่า
เพราะการทำงานของตม เป็นด่านแรก ที่ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักท่องเที่ยว
ที่เดินทางเข้ามาประเทศไทยเนี่ย อาชีพแรกที่ต้องเขาต้องสัมผัสก็คือตม.
คนที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ภาพลักษณ์ของประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ตอบสนองนโยบายรัฐบาลไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ตอบสนองการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน
แต่ว่าปัญหาการร้องเรียนเรียกรับผลประโยชน์ของตมเนี่ย
มันไม่ใช่เพิ่งมีมันสะสมมานานทุกยุคทุกสมัย
ไม่มีใครกล้าแตะโดยเฉพาะการร้องเรียนของนักท่องเที่ยว ชาวจีน
ซึ่งตอนนี้ นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลายเป็นนักท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้ประเทศมากที่สุด
ข้อร้องเรียนที่บอกว่า ต้องจ่ายเพิ่มอีกรายละร้อยสองร้อยสามร้อย
นอกจากค่าธรรมเนียมตามปกติ สองพัน แล้วเนี่ย
อันนี้อ้างว่าเพื่อสะดวกในการออกหนังสือในการออกหนังสือเดินทางเข้าประเทศ
แต่ว่า สองร้อย สามร้อยนี่ไม่มีใบเสร็จนะ
ในส่วนที่จ่ายเกินและยังระบุเหตุผลที่เรียกเก็บส่วนเกินค่าธรรมเนียมเป็นค่าใช้จ่ายให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เมื่อคำนวณจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศ ส่วนต่างที่จ่ายเพิ่มตกเปียละ หนึ่งพัน บาท
ถามว่าชิ้นปลามันส่วนนี้ไปอยู่ที่กระเป๋าใคร
นี่คือเหตุผลและความตั้งใจจริงของ ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองคนใหม่ครับ
แต่ว่าคำถามที่จะต้องตามมาและต้องลุ้นกันต่อว่า ทำได้สำเร็จไหม ที่ประกาศเนี่ย เหตุผลเพราะว่า ปัญหา ปัญหาที่เขาเคยเจอกันมาก็คือว่าเจอต่อครับ
ผมเคยได้ยินตอนที่ช่วงทำข่าวเคยได้ยิน
เคยได้เห็นเคยได้พูดคุย กับผู้บัญชาการตำรวจ ตมบางคน ก็มีความตั้งใจอย่างนี้ครับ
แต่พอไปทำเขาจริงๆปัญหาเยอะ พอจะไปสั่งย้ายอ้าวเจอตอครับ เจอตออะไรล่ะครับ
นายตำรวจที่สังกัด ตมหรือตรวจคนเข้าเมืองนั้นเนี่ยถ้าพูดภาษาชาวบ้านหน่อยไม่ธรรมดาครับ
แต่ละคนเนี่ย เรียกว่ามีเส้นสายทั้งนั้นน่ะ แต่ไปตรงนั้นคนนี้สารวัตรคนนี้ก็เป็นคนของตำรวจคนนั้นคนนี้เป็นคนของนักการเมืองคนนี้คนนี้เป็นคนของผู้ใหญ่คนนั้น
แต่เขาก็มีเรื่องร้อนมือ ต้องหดมือกลับ สุดท้ายขึ้นมาก็เข้าทำลาว่า เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม ก็คือ อยู่เฉยๆดีกว่า

แต่ว่าคราวนี้ สำหรับ บิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์เนี่ย น่าจะ น่าจะไม่มีข้อจำกัดเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าพอจะรู้กันว่า ระดับผู้บังคับบัญชาที่ใหญ่กว่า
เปิดไฟเขียว สั่งลุย ให้บิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ไปทำงานได้อย่างเต็มที่
รับตำแหน่งยังไม่เต็มเดือนเลยครับ
มีคำสั่งย้ายลงโทษ เด้งตำรวจระดับตั้งแต่ผู้กำกับสารวัตรใหญ่ไปแล้ว

หกคำสั่งเนี่ยผมไม่ลงรายละเอียดหรอก
แต่ว่าจะยกตัวอย่างให้เห็นว่า
แต่ละคำสั่งเนี่ยมันสะท้อนถึงอะไร

สั่งย้ายผู้กำกับคนหนึ่ง

ถ้าทำไม่ถูกต้อง คำสั่งที่สองเนี่ย ย้ายผู้กำกับตมที่เชียงใหม่
อันนี้เนี่ย ย้ายเพราะว่าไม่มีประสิทธิภาพ
เพราะว่าคนไปโพสต์กันในโลกออนไลน์โอ้โหมีคนไปยืนเข้าคิว
นักท่องเที่ยวยืนเข้าคิว ที่ด่านตม.
เพื่อ เพื่อไปทำเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ไม่ได้มีความผิด
แต่ว่าอย่างนี้ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพ ควบคุมกำกับยังไง
จึงปล่อยให้คิวยาวอย่างนั้น เป็นที่เอือมระอาของนักท่องเที่ยว
อันนี้ก็โดนย้าย อีกคำสั่งหนึ่งเป็นคำสั่งล่าสุด
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา วันนี้วันอะไรล่ะครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดตุลาก็เมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมา
ออกคำสั่งย้ายสารวัตรตมที่ชลบุรี นี่ก็ไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายหรอก
แต่ย้ายมาปรับทัศนคติว่า จะต้องกระตือรือร้นในการทำงานมากกว่านี้
กระตือรือร้นให้เหมือนตำรวจท่องเที่ยวเพราะว่า ท่านสุรเชษฐ์เนี่ย
เคยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมา เรื่องนี้ก็เพราะว่ามีฝรั่งเนเธอร์แลนด์
เขาตามหาลูกชายเขา ว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วหายไปเลย
ไม่กลับ แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจต้องเที่ยวเนี่ย
เขาหาจนเจอ ว่า ครบกำหนดกลับแล้วไม่กลับขอเที่ยวต่อ
แล้วไปอยู่ที่ไหนฮะตอนแรกเนี่ยโน่นไปก่อเต่า
แล้วตอนหลังมานอนอยู่ที่พัทยาพัทยาก็ชนบุรี
ก็เลยก็กลายเป็นว่าเออตำรวจท่องเที่ยว
เขาจะละวันกันอยู่หากันใหญ่แต่ตำรวจตม เฉย
ผู้กำกับตมสารวัตรตมที่ชนบุรี
ก็ต้องเจอเรื่องนี้ครับอันนี้ย้ายมาปรับทัศนคติ
บอกแค่นี้ไม่พอ ต้องกระตือรือร้นด้วย
ฉะนั้นการออกโรงของบิ๊กโจ๊กปรับวิธีการงาน
ปรับทัศนคติ อันนี้คอยดูว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน
กำลังลุ้นกันอยู่ โดยเฉพาะทำยังไงที่จะกวักมือนักท่องเที่ยว
ให้กลับมาท่องเที่ยวเมืองไทยได้เหมือนเดิมในเรื่องการอำนวยสะดวกความสะดวก
ปิดท้ายเนี่ยอยากให้ดูหน่อยที่เขาพูดพูดกันว่า ตัวเลขการท่องเที่ยวเนี่ย
มันติดลบใช่หรือไม่ใช่ยังไงอยากให้ดูกราฟิกนี้จะโชว์ให้เห็นเลย
กราฟิกนี้บอกว่าอวสารทัวร์จีน เป็นสถิติของนักท่องเที่ยวจีนลดลง
ท่านเห็นตัวเลขไหมฮะ ตั้งแต่ปีกลายมาถึงต้นปีเนี่ย
เป็นสีเขียว พอมาถึงมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ย
มิถุนากรกฎาสิงหากัญญาตุลาเนี่ย ท่านดูสิครับ
ตัวเลขเนี่ยติดลบลงมาเรื่อยเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อน
เดือนเดียวกันเปรียบเทียบกัน แล้วยิ่งใจหายเข้าไปอีก
นี่เขาบอกเดือนพฤศจิกาเนี่ย ยอดจองหายไปกว่านี้เยอะ
อันนี้ก็จะเป็นผลพวงที่จะกระทบเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยว
เอ้า คอยให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานครับ
คุณน้ำแข็งครับคุณก๊อฟครับ ค่ะโอ้โหตอนนี้เนี่ยคือหลังจากที่ท่านมาปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ย
เราก็เห็นความเคลื่อนไหวเยอะโดยเฉพาะในเฟซบุ๊คของท่าน
มีอะไรโพสต์มีอะไรอัพตลอดเลยนะคะ อืม นี่แหละค่ะครับ อืมได้ครับ
เราก็ได้แต่หวังนะคะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเรื่องสถานการณ์ของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็น่าจะดีขึ้น นอกจากตมจะต้องทำงานอย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพแล้ว
เราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านก็ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างดีด้วยนะคะ ขอบคุณ